ทีนี้ไปดูบรรยากาศสดกันเลยที่ภาคใต้ว่าฝนตกหรือยังนะคะ
ที่นครศรีธรรมราชฝนเริ่มตกลงมาโปรยปลายแล้วแต่ว่าไม่ได้หนักมากเท่าไหร่
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากในพื้นที่นะคะเชิญค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น
มีปริมาณฝนตกลงมาอย่างหนักครับแต่ณเวลานี้เองสถานการณ์ฝนนั้นได้ขี้คายลงแล้วครับ
จะเห็นได้ว่าแม้ว่าตอนนี้จะยังมีฝนตกลงมาอยู่แต่ก็ยังไม่ได้รุนแรงเท่าที่ควรนะครับ
ส่วนด้านหลังผมตรงนี้ครับคือบริเวณที่เขาเรียกว่าแม่น้ำปากแม่น้ำศรีชนนะครับ
ซึ่งเป็นจุดรวมของพื้นที่ปลายน้ำแห่งหนึ่งในอำเภอศรีชนที่จะต้องรองรับน้ำ
หากเกิดสถานการณ์ฝนตกอย่างหนักในพื้นที่นะครับซึ่งการเดินทางของน้ำนั้นจะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันครับ
ก็ทำให้พื้นที่แห่งนี้จะได้รับผลกระทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่าจอดเรือนะครับ
หรือบ้านพักอาศัยที่อยู่ด้านหลังก็จะได้รับได้รับผลกระทบทั้งหมดหากมีสถานการณ์ที่รุนแรงนะครับ
จะเห็นได้ว่าบริเวณก้อนเมฆตอนนี้เริ่มมีการก่อตัวของเมฆมากพอสมควรนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองหลายหน่วยงาน ถึงแม้ว่าสถานการณ์ฝนจะไม่ได้รุนแรงมากนักเหมือนในจังหวัดอื่น
แต่หลายหน่วยงานเองก็พยายามแจ้งเตือนให้ประชาชนให้มีการเตรียมความพร้อม
ในการรับมือกับสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองตัวผมก็อยู่กับหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในการประสานงานหรือแจ้งเตือนชาวบ้านอย่างต่อเนื่องครับ
เดี๋ยวเราจะไปถามท่านกันดูว่าสถานการณ์ฝนวันนี้กับเกิดการเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งที่แล้ว
มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับท่าน
ครับสวัสดีครับผมร้อยเอกชอบบริบูรณ์จากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สี่

จากการเฝ้าระวังจากการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยม
ในห่วงของวันที่สิบหกถึงสิบแปด
ความแตกต่างของครั้งที่แล้วนะครับ ปริมาณฝนยังเล็กน้อยครับ
ถึงแม้ว่าเวลาผ่านไปแล้ว เวลาผ่านไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ยังตกปะปลายเล็กน้อยอยู่ครับ
ยังถือว่าไม่ได้รุนแรงถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วนี่ครั้งนี้ยังถือว่าเบาบางมากใช่ไหมครับ

เช่นเดียวกันครับตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเองได้ประกาศแจ้งเตือน
ให้ชาวบ้านเตรียมความพร้อมในการรับมือ
ทางของหน่วยงานเองได้แจ้งเตือนชาวบ้านยังไงบ้างครับท่าน
ครับส่วนใหญ่แล้วทางค่ายฝึกรบเศรษฐิชนเนี่ย
พื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเก้าตำบลหนึ่งร้อยสิบหมู่บ้านสองเทศบาลนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้เครื่องมือสื่อสารทางวิทยุ
ทั้งเครื่องดำเครื่องแดงในการ ในการแจ้งเครือข่ายลงไปยังพื้นที่ครับ
ตอนนี้ช่วยยืนยันกับท่านผู้ชมได้ไหมครับว่าทั้งเก้าตำบลในอำเภอศรีชนที่เรารับผิดชอบอยู่เนี่ย
ยังไม่มีใครแจ้งเตือนว่าได้พบเหตุอันตรายหรือสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
ครับตอนนี้ยังอยู่ในภาวะปกติอยู่ครับ
ครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ถึงแม้ว่าสถานการณ์ฝนตอนนี้ยังไม่รุนแรงมากนักแต่ก็ ทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชาวบ้านนั้นก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ
ว่ายังไม่สามารถไว้วางใจได้มากนักนะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์นี้กันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ